เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยวัยรุ่นตีกัน
คราวนี้ก็เกิดขึ้นที่หนาห้านหรือว่าหน้าฮานหมอลำเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้นะประทัดก็มีขวดก็มีปืนก็มาแล้วก็มีคนเจ็บด้วยค่ะ
ชั่วโมงก็ได้ ครับถ้าท่านสามสามชั่วโมง ครับ ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
โอ้โหแล้วดูสิเห็นไหม

เหตุการณ์แบบนี้จะปล่อยให้ใครอยู่เฉยได้
เพราะว่าทุกคนก็กลัวก็ต้องหนีตายกันนั่นแหละ

หนาห้านหมอลำซิ่งเนี่ยงานบายสีสู่ขวัญครูใหม่
เขาจัดที่หมู่บ้านน้ำเกลี้ยงนะอยู่ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนแรกมันยังไม่ได้มีความวุ่นวายใช่ไหม
วัยรุ่นก็เต้นกันแบบสนุกสนานนะคะ
มีวงดนตรีหมอลำค้อหลวงคำชัย
แล้วจู่จากความสนุกนั้นมันกลายเป็นความชุลมุน
เพราะอะไรขวดปลิวมาหน้าเวที
เสียงประทัดมาคว่างใส่กันปลาใส่กันต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมอะค่ะ
จนผู้นำชุมชนต้องขึ้นบนเวทีประกาศเลยหยุดหยุดหยุดหยุด

ระหว่างที่นักดนตรีกำลังเก็บของ
เสียงประทัดก็มีการปะทะกันด้วยนะ
แล้วก็มีเสียงประทัดคว้าเก้าอี้จะไปทำร้ายกันอีก
มีผู้ชายคนนึงใส่เชิดเขียวมาหน้าเวที

เสียงยิงปืนปั้งปั้งปั้งปั้ง

หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นเขาก็หนีกระเจิงกันเลย

แล้วมีเด็กอีกคนนึงนะสิบสามเอง
มีแผลที่ปากฟันบนฟันล่างหัก

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตัวนะคะ
ตำรวจสพโพชัยเขาบอกแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายมากันเยอะเลย
คนมาเป็นแก๊งวัยรุ่น

แต่มีอาวุธปืนมีระเบิดมีประทัด

มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วล่าสุดนะครับทีมข่าวลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
จุดที่มีการจัดงานใบสีสู่ขวัญครูใหม่
ก็พบว่ามีเศษขวดแก้วที่ยังแตกอยู่

ก็ไปเก็บปลอกกระสุนปืนที่ตกในที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน

ใช่เพราะว่าอะไรล่ะเพราะบ้านมันอยู่ท้ายหมู่บ้านไง
ทีนี้ถามผู้ใหญ่บ้านน้ำเกลี้ยงผู้ใหญ่บุญสินเนี่ยนะ

เจ้าภาพเขาจัดงานเฉพาะคนสนิทแหละ
จัดงานเล็กแล้วก็มีวงดนตรีมาเล่น
แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องจากที่วัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
แล้วก็มาทะเลาะกันหาเรื่องกันกับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
มันก็เกิดเหตุการณ์ชุนละมุนแบบนี้
มีคนเจ็บอย่างที่รายงานไปค่ะคุณผู้ชม
แล้วทางพนักงานสอบสวนที่สพโพชัยเนี่ยนะคะ
ก็สอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม

ต้องเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตอนนี้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วบางส่วนด้วยนะคะ